ตายแล้วมันก็ยังมีฤทธิ์อยู่มันก็ยังทิ่มเราได้อยู่นะ
แล้วนั่นเอาออกได้ไหมนะ
ดิฉันว่าน่าจะยากอะเอาจริงมันมันทิ้มปากได้แล้วจะยังไงจะให้เพื่อนเอาออกอะ
เขาบอกว่ามันเจ็บมันเจ็บจะเอาออกยังไงเอาออกเองก็กลัว

เขาพากันไปขอความช่วยเหลือนะแล้วมีพลเมืองดีเขาเอาออกให้
อ๋อเหรอ ต้องต้องหาคนใจกล้า ค่ะ เออ นี่นี่ออกไปแล้ว
ดีมากเลยอะคุณอันนี้คือต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์เลยนะของการกินปูนะคะปูตายแล้วนะคะ
แต่ว่ามันแผงฤทธิ์ได้เพราะว่าปูมันไม่ได้หนีบแต่อีปิอีปิอีปินะคะมันหนีบ ไอ้ปากปากอีปาก อ๋อหนีบปากด้วย
ระวังนะจริงสิ่งที่ต้องระวังมากกว่านี้การกินปูอันนี้ก็เคยเกิดขึ้นก็คือกลืนกระดองปูลงไปด้วยเปลือกปู
แล้วก็ไปแทงใช่

คุณชอบกินปูไงคุณต้องระวัง
วิธีที่จะ ปูบ้างกุ้งบ้าง
เออต้องชวนเพื่อนไปกินด้วย

หลังชวนเพื่อนไปแล้วจะไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น